ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
ละครซีรีส์ไทยแห่งปี
สนับสนุนโดยมิลเล่

ที่จับฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะ
มาพลิกบทบาทครั้งใหญ่ทางการแสดง
ซึ่งกระแสตอบรับบอกได้เลยว่าดีมากๆ
ทำเอาแฟนๆลุ้นไปกับการช่วงชิงอำนาจ

ลุ้นไปกับความรักของคุณชายและนักฆ่าว่าจะเป็นอย่างไร
เพราะความรักที่มีเคมีเข้ากันของทั้งคู่
งานนี้จึงทำให้ฟิล์มและแจม
ขึ้นแท่นคู่จิ้นสายวายที่มาแรงมากในตอนนี้

ที่จับคู่จิ้นสุดปังอย่างเข้มหัสวี

กลับมาพบกันอีกครั้งกับภารกิจพิชิตใจแม่ยาย
และความรักสุดชุลมุนจึงบังเกิด

จึงทำให้ละครเรื่องนี้ถูกอกถูกใจแฟนละคร

และได้ฟินฟินไปกับฉากกุ๊กกิ๊กของพระนางจึงทำให้ตอนจบของเรื่องนี้
เรตติ้งจบสูงสุดถึง หก
ละครดราม่าเป็นเรื่องราวความรักที่ต่างฐานะและชนชั้นของพระเอกนางเอก
ที่เป็นการมาพบกันของมาริโอ มาเรอร์และยาย่าอุรัสยา
ด้วยเนื้อเรื่องเข้มข้นชวนติดตามว่าสุดท้ายแล้วความรักของสายขิมและก้าวกล้า
จะลงเอยได้ถูกใจแฟนละครหรือไม่
เพราะได้กระแสตอบรับจากผู้ชมอย่างเนืองแน่น
จึงทำให้ตอนจบของเรื่องนี้เรตติ้งจบสูงถึง สี่จุดหนึ่ง ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก